มาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะมันดูเผินเหมือนจะเป็นอุบัติเหตุธรรมดา
แต่พอไปไปมาในเมื่อมันไม่มีคนเจ็บเราคงจะต้องไปเจาะลึกกันหน่อย
เอ๊ะทำไมรถตำรวจที่อยู่ในจุดเกิดเหตุมาจอดใกล้สถานบันเทิง

ข่าวนี้มันเป็นประเด็นขึ้นมาตรงที่ว่าตำรวจเอารถตำรวจออกมาเที่ยวกลางดึกหรือเปล่า

ใช่คุณผู้ชมฉะนั้นเราต้องตรวจสอบเรื่องนี้ให้ละเอียดแล้ว
ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาค่ะตำรวจสภเมืองตราดค่ะ
พอรับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุรถชนกันสามคันอยู่ตรงสามแยกไฟแดงคลองใหญ่นะคะ
ที่ขาเข้าตัวเมืองตราดนั่นแหละไปตรวจสอบอะ
รถคันต้นเหตุเลยคือกระบะสีขาว คันนี้เขาบรรทุกผักมาเต็มคันเลยนะคะ ครับ
เสาไฟฟ้าข้างทางด้านหน้าได้รับความเสียหายแล้วมีร่องรอยถูกชน
แล้วก็ไปชนกับรถอีกสองคันค่ะคนขับนะคะรถคันต้นเหตุคือนางสาวพรทิพย์หินขาวค่ะ ครับ
ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร ส่วน ค่ะ เออคันคันแรกนี่ก็ไม่น่าแปลกใจอะไร
ส่วนสองคันที่มันมีประเด็นเนี่ยแหละค่ะอีกคันนึงเป็นรถเก๋งสีเทาดำ
มีคนขับชื่อนายศักดิ์อายุยี่สิบหกปีส่วนอีกคันเห็นไหมคะนั่นน่ะ เออ
รถกระบะตาโล่ ค่ะสภ.คันที่สามแหละที่เป็นประเด็น อ่าวช่อ
จอดอยู่ริมถนนถูกชนด้านหน้ารถพังเสียหายและมีตำรวจนอกเครื่องแบบสองนาย
อยู่ในรถด้วยคนขับและคนที่นั่งมาด้วยทีนี้ตำรวจของสภ.เมืองตราด
เลยต้องมาเชิญคู่กรณีทั้งหมดที่เกิดเหตุสามคันนี้รวมไปถึงตำรวจสภอ่าวช่อ
ที่อยู่ในรถตาโล่ไปพูดคุยกันสอบถามที่โรงพักค่ะ สอบปากคำกันฮะ
ใช่ค่ะตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลรถคันต้นเหตุก่อนนางสาวพรทิพย์ไม่พบค่ะ
ส่วนรถเก๋งอีกคันหนึ่งก็เจอ สี่สิบสี่ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แต่ถือว่าไม่เกินที่กฎหมายกำหนด แต่ดิฉันแอบ งงนิด นึงว่า ตรวจ ตำรวจตำรวจหรือยังฮะ
เขาไม่มีข้อมูลตรงนี้ล่ะคุณบุ๊คอืมอ่า
คนขับรถกระบะนางสาวพรทิพย์บอกขับรถบรรทุกผักมา
นะก่อนเกิดเหตุผ่านตรงสามแยกจังหวะไฟเขียวรถเก่ง
กรณีขับเลี้ยวยูเทิร์นตัดหน้ากระชั้นชิดเธอบอกว่ามันไม่พ้นจริงๆจะหักหลบแล้ว
ก็เลยพุ่งชนกันอย่างที่เห็นและไปชนรถของตำรวจด้วยค่ะ
ของเราเขียว ใช่ของเราเขียวตอนหนูรถมันสายมาค่ะเลยมาชนกับ
ตำรวจเขาจอดอยู่ ครับ

ถ้าเป็นอุบัติเหตุทั่วไปก็เท่ากับรถชนกัน
แต่ว่าทีนี้ที่มันกระเด้งกระดอนแล้วมาชนรถตาโล่เนี่ย
รถตาโล่มีตำรวจสองนาย
แล้วตำรวจดันไปกินข้าวต้มอยู่ในร้านข้าวต้ม

ชาวบ้านก็เลยมองว่าเอารถตำรวจมาเที่ยวหรือเปล่า
ใช่แล้วตรงจุดนั้นมันใกล้กับสถานบันเทิงด้วย
เอ๊ะไม่ได้มาราชการหรือเปล่า
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยอยากจะให้ไปตรวจสอบหน่อยว่า

ทีมข่าวของเราค่ะเลยต้องติดต่อค่ะ
ไปสอบถามผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดนะคะ
ก็ถามข้อเท็จจริงเหล่านี้ค่ะที่สภอ่าวช่อ
ท่านพันตำรวจตรีอรินชัยที่มาค่ะสารวัตรใหญ่

รถตำรวจสภอ่าวช่อจริงที่อยู่ในที่เกิดเหตุ และเป็นรถที่ใช้อยู่ที่ตู้ยามเทพประธาน ตรงนั้นน่ะมันเป็นเขตรับผิดชอบของสภอ่าวช่อ ตอนนั้นก่อนเกิดเหตุลูกน้อง ครับอ่าฮะ
เขาท้องเสีย ค่ะเอาใหม่นะเขาท้องเสีย ท้องเสียก็เลยจะไปหาหมอ อ่าฟังเหตุผลนี้ให้ดีนะ ครับ
ไปหาหมอเสร็จระหว่างทางจะกลับ
เกิดอาการเพลียเลยจอดพักไปกินข้าวต้มข้างทางตรงนั้น
แต่มันดันมาเกิดอุบัติเหตุ
ซึ่งลูกน้องทั้งสองคนยืนยันว่าไม่ได้ไปเที่ยวสถานบันเทิงแน่นอน
และเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดจากร้อยเวรสภ.เมืองตราดด้วย
แต่แต่แต่ถ้าทุกคนยังมีความสงสัย

เดี๋ยวเราไปตรวจสอบหลักฐานยืนยันการไปหาหมอด้วยดีไหม

อันนี้ชาวบ้านบอกก็อยากได้นะ
แล้วก็สั่งให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงด้วยค่ะ
ถ้าพบว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยตำรวจทั้งสองนาย
ไปเที่ยวนอกเหนือราชการจริงแล้วใช้รถตำรวจด้วย

แต่ที่ผ่านมาผมกำชับมาตลอดนะ
บอกลูกน้องว่าเวลาคุณออกนอกเขตพื้นที่รับผิดชอบ

คุณอย่าเอารถตำรวจไปใช้

แต่ทีนี้ต้องไปดูนะคุณเอารถออกมาใช้
จะพาไปส่งหาหมอเพราะท้องเสียหรือแวะกินข้าวอะไรอย่างนี้

ออกมาไม่ทำอะไรอยู่ก็ซวย